ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น

เราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบเล็กน้อยก่อนเลยนะ
ว่าพื้นที่ไหนที่มีการติดเชื้อโควิดสิบเก้า

อย่างสมุทรสาครแน่นอนแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เป็นการแถลงจากเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งเป็นการค้นหาในชุมชน เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ราย และเข้ารับการรักษาเอง สามสิบสาม ราย
วันนี้ในพื้นที่สมุทรสาครเราติดตามเรื่องของการจัดตั้งโรงพยาบาลภาคสนาม
การที่กระทรวงแรงงานจะไปตรวจแรงงานต่างด้าวสมุทรสาคร
เพราะว่าสมุทรสาครถือว่าเป็นจุดไข่แดงที่มีการล็อกดาวน์นะครับ
ส่วนจุดไข่ขาวอื่นที่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็เกี่ยวพันธุ์จากสมุทรสาคร
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าไปรับซื้อหรือว่าไปส่งอาหารทะเลที่ตลาดกุ้งตลาดปลาที่สมุทรสาครนะฮะ
อันนี้เป็นกรณีรถพุ่มพวงเลขขายหลายที่
นครปฐม หนึ่ง ราย สุพรรณบุรี หนึ่ง ราย อุตรดิตถ์ หนึ่ง ราย
แล้วก็ปฐุมธานีตอนแรกมีสองราย
แต่ตอนนี้น่าจะเพิ่มอีกหนึ่งรายแล้ว
แต่รายล่าสุดต้องสืบสวนโลกว่าติดมาจากไหน
เพราะเป็นเจ้าหน้าที่ของสวทชนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมฮะเราไล่เลียงแบบนี้
แล้วก็ไปดูที่ปฐุมธานีกันก่อน
เจ้าหน้าที่สวทชก็คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.
ซึ่งสำนักงานเขาตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ใช่คือเมื่อวานนี้คุณสืบสกุลต้องบอกว่ามันมีการพาดหัวข่าวมาไง
ว่าในมธในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีคนติดโควิด สิบเก้า

ใช่นะฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของสวทชรายนี้ไปโรงอาหารของมธรรมศาสตร์
ทีนี้ก็กลัวว่ามันจะมีการกระจายเชื้อ

แต่ทีนี้มีการชี้แจงออกมาถึงกรณีนี้แล้วนะครับ
ก็คือชี้แจงว่าพบผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงนะครับ
โดยนายนรงสิริเลิศวรกุลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.
ได้ออกแถลงการนะฮะบอกว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สำนักงาน

บอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
ยืนยันการตรวจพบผู้ปฏิบัติงานในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย
จำนวนหนึ่งคนเข้ารับการรักษาตัว
ด้วยภาวะไข้ขึ้นสูงที่โรงพยาบาลเอกชน
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมและพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งขณะนี้นะครับได้เข้าพักรักษาตัว
ตามกระบวนการในการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็คือทั้งดูแลรักษาทั้งอยู่ในห้องควบคุมห้องแยก
อย่างไรก็ตามนะครับทางสวทชเองได้นำส่งผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูง
ไม่ว่าจะเสี่ยงสูงสูงกลางเสี่ยงกลางแล้วก็เสี่ยงต่ำ
เข้ารับการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนะครับ
ส่วนกรณีผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่ำ
ให้กักตัวที่พักอาศัยเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อเฝ้าดูอาการอย่างต่อเนื่องนะครับ
อกจากนี้ขอปิดพื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยเป็นระยะเวลา สาม วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ
เพื่อเป็นการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อทุกพื้นที่ภายในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย
และให้บุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
คือปฏิบัติงานที่บ้านนะครับ
รองอธิการบดีฝ่ายความยั่งยืนและบริหารศูนย์รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็โพสต์ข้อความชี้แจงออกมาแบบนี้เลยนะครับ
บอกว่าเพื่อจะไม่ให้เกิดความตระหนกเกินไป
ผมขอแจ้งข้อเท็จจริงในเบื้องต้นให้ทราบว่า
ไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเลยครับ
นี่อาจารย์ปริญญาโพสต์ไว้แบบนี้
คำชี้แจงภายในของสวทช.
ที่เพจธรรมศาสตร์ทูเดย์เอามาให้อ่าน

ก็คือ หนึ่ง มีผู้ปฏิบัติงาน สวทช หนึ่ง คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริง
ซึ่งเป็นผู้ช่วยปฏิบัติงานวิจัยนาโนเทค
โดยบุคลากรคนนี้ไม่ได้เข้าปฏิบัติงาน
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า ธันวาคมแล้ว
และกลับเข้ามาทำงานที่สำนักงานในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคม
เริ่มมีอาการป่วย สิบเจ็ด ธันวาลางาน สิบแปด ธันวา
ไปหาหมอ สิบเก้า ธันวา
ธันวาเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ได้รับการยืนยันผลการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคือเมื่อวานนี้เองนะครับ
หลังจากทราบเรื่องสวทชได้ดำเนินการ

เข้ามาสอบทานข้อมูลผู้เกี่ยวข้อง
และตรวจพื้นที่เพื่อพิจารณาข้อเท็จจริง
และบ่งชี้ระดับความเสี่ยง
โดยบ่งชี้รายชื่อผู้สัมผัสใกล้ชิด
และมีปฏิสัมพันธ์กับบุคลากรที่ติดเชื้อโควิดดังกล่าว
เข้าข่ายเสี่ยงสูงแปดคน
และส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ

และปิดพื้นที่ห้องบุคลากร
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งข้อที่จริงเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือบุคลากรของสวทชคนนี้

หรือเข้ามาในพื้นที่ใดของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
แล้วก็สำหรับเรื่องหอพักนั้นนะฮะกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
อย่างไรก็ตามเนื่องจากบุคลากรที่ติดเชื้อคนนี้
ของสวทชเพิ่งกลับเข้ามาทำงานเพียงสองวัน
และไม่ได้ออกไปสัมผัสกับใครนอกจากที่ทำงาน
ก็คือที่สวทชจึงขอให้อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ
ส่วนวันนี้ถ้ามีความคืบหน้าใดเดี๋ยวอาจารย์ปริญญา
จะมาชี้แจงให้ทราบรายละเอียดโดยเร็ว
แต่ก็เป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีการระบาด
ภายในพื้นที่ของมธรรมศาสตร์รังสิต

นี่แหละก็เลยต้องชี้แจงให้คุณผู้ชมจะได้ไม่ตื่นตนกนะคะ